เรื่องของราศีไหนรุ่งราศีไหนร่วงบ้าง
หลัง ยี่สิบสอง สิงหาคมแล้วกัน

ราศีไหนจะเป็นอย่างไรดีร้ายขนาดไหน

ราศีที่ต้องระวังในสี่เดือนหลัง
กันยาตุลาวิกาธันวา ราศีแรกก่อนเลย ครับ

ราศีกันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลม
และอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารสัญญา
นี่ชาวราศีกันต้องระวังหน่อย

ทำบุญกับคนที่เขามีปัญหา
เช่นผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์
รวมไปถึงกับคนที่ติดคุกอะ ครับ

ที่ต้องระวังราศีพฤกษก
ราศีพฤษภเนี่ยต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ
วิธีการก็คือทำบุญกับคนที่เกิดอุบัติเหตุกระทันหัน
เช่นมูลที่ปเต็กตึงร่วมกระตันยู
ตึกอุบัติเหตุต่าง

ราศีอีกสองราศีเลยก็คือ

ราศีตุลเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรรู้ไหม

โดยเฉพาะทางเดินอาหาร ครับ
กล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้าย

อีกหนึ่งเรื่องเลยจะเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ครับ
วิธีการแก้เคล็ดคือให้เสียเงินก่อน

ก็ให้ไปทำบุญกับคนชะลา
อันนี้จะส่งผลดีกับเรา
ต่อไปอีกหนึ่งราศีเลยคือราศีเมษ
เพราะราศีเมษเนี่ยดาวมริตยูยังอยู่

ถ้าไม่สบายจะเกี่ยวกับเรื่องตัวร้อน
ต้องระวังเรื่องของโรคภัยก็คือราศีเมษ
กับอีกหนึ่งเรื่องคืออารมณ์ขึ้นลง
อารมณ์ขึ้นลงทั้งของตัวเองและคนรอบข้าง
เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีเมษเนี่ย

ก็คือบทมงกุฎพระพุทธเจ้า

อันนี้คือสี่ราศีที่ต้องระวัง
ส่วนอีกสี่
ราศีที่แบบโอ้โหยืนหนึ่งเลยอาจารย์
เฮงยืนหนึ่งเลยเอาราศีแรกก่อนเลย
ราศีแรกคือชาวราศีมังกรเจ้าครับ
ชาวราศีมังกรเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของงาน
โดยเฉพาะครูอาจารย์นักวิชาการ
แพทย์บุคลากรทางการแพทย์
จะมีเกณฑ์ที่ขยับขยายมีการเริ่มต้นที่ดี
อันนี้เนี่ยวิธีการเสริมชาวราศีกันเนี่ย
ให้ทำบุญเรื่องของการแพทย์นะฮะ

ดวงดีก็ต้องเสริมสิต้องเสริมอย่าประมาท
ต่อไป อีกหนึ่งเลย
ก็คือชาวราศีกรกฎ
แล้วก็ชาวราศีสิงศ์

กรกฎเนี่ยจะเด่นเรื่องความรัก

งานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร
ราศีสิงศ์เนี่ยจะเด่นในเรื่องการเงิน

จะมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น
และอีกหนึ่งราศีเลยก็คือ
ชาวราศีมีน
จะเด่นเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลจิสติก

เช่นการซื้อบ้านที่อยู่อาศัย
นี่นี่คือสี่ราศี สี่ราศียืนหนึ่ง
ส่วนอีกสี่ราศีที่เหลือ

ราศีนี้จะต้องระมัดระวัง
โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพ
แต่อันนี้จะเป็นเรื่องเส้นเลือดหัวใจ
ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังเล็กสองเรื่อง
เรื่องแรกคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจส่งออกนำเข้า
แต่จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านการเกษตร

แล้วก็อีกหนึ่งราศีเลยคือราศีมิถุน
ราศีมิถุนนี่ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
แต่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไร

อันนี้ต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะ

ราศีกุมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังสองเรื่อง

เรื่องของอารมณ์แล้ว ก็คำพูด อือฮึ

เพราะฉะนั้นก็เหลี่ยงเลี้ยง
ถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกล

แต่ไม่ว่าจะราศีไหนอย่างที่บอกไว้
วิธีการง่ายๆก็คือสวดมนต์ ครับ
นั่งสมาธิแผ่เมตตา

ส่งพลังบวกดีทุกวัน

โชคดีที่มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกเข้ามา อืม

แต่เรารู้ว่าเมื่อยกเข้ามาก็แสดงว่า
จะมีอัศวินม้าขาว

เข้ามาช่วยส่งเสริม
จะมีมือดีมาช่วย

จะมีสถานการณ์ทำให้
เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น

ถ้าจะเปลี่ยนก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลง
เรื่องของคณะรัฐมนตรี
หรือว่าคนที่ช่วยดูแลประสานงาน
มากกว่าที่จะเปลี่ยนทั้งคณะ
อือ ฮึอันนี้ก็ก็บอกแบบนี้
แต่ว่าเรื่องเหตุการณ์วุ่นวายมันก็จะยังอยู่
เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยยังสถิตอยู่ในราศีเมษ

เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้หมดเรื่องโควิด

อาจารย์ครับมีเสียงแววมาจากคุณผู้ชม

ดวงผู้นำนายกรัฐมนตรีนะฮะ
จะอยู่หรือจะไป

มีดาวพฤหัสมาช่วยส่งเสริม

เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย
มีโอกาสที่จะยังอยู่มากกว่า อ๋อ

ให้โทรไปถามที่บ้านลุง

วิกฤตนี้มันเกิดจากคนเกิดทั้งโลก

แล้วก็ดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะดีหรือไม่ดีครับ

เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ
ที่จะดูแลตัวเราได้ในระดับหนึ่งเนี่ย
เราก็คิดว่าความช่วยเหลือที่

ก็อาจจะเป็นอีกแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับ
ทุกคนได้ฝ่าวิกฤตโควิดนี้

โดยเฉพาะในช่วงของวิกฤตโควิดสิบเก้าแบบนี้

ขอให้เฮงยืนหนึ่งกันทุกราศีนะครับ

อาจารย์อวยพรให้กับคุณผู้ชม